ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้นะคะนายกรัฐมนตรีประกอบพิธีรับพระราชทานไฟหลวงและหีบเพลิงพระราชทานไปใช้ประกอบพิธี
เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ พลเอกประยุทธ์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
พระเมรุมาตรจำลองทั้ง แปด แห่งในกรุงเทพมหานคร และผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดเข้ารับไฟหลวงพระราชทานจากโคมไฟหลวงพระราชทาน
เพื่อใช้ในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพเนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณ พระเมรุมาตรจำลองที่จัดสร้างไว้แล้วรวม แปดสิบห้า แห่งทั่วประเทศ
จากนั้นประหลัดกระทรวงการต่างประเทศ รับหีบเพลิงพระราชทาน เพื่ออัญเชิญไปประกอบพิธี
เนื่องในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในต่างประเทศรวม เก้าสิบสี่ แห่ง
ขณะที่ก่อนหน้านี้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ได้ประชุมมอบนโยบายข้อราชการของกระทรวงมหาดไทย
และซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ให้แก่ผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัด
และผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
เพื่อติดตามความพร้อมการจัดงานพระราชพิธี
ส่วนมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย
ได้ประสานความร่วมมือกับฝ่ายความมั่นคงให้ดูแลอย่างเข้มงวด
รวมทั้งให้ติดตามสถานการณ์ด้านการข่าว
และแจ้งเตือนประชาชนให้ร่วมกันดูแลความสงบเรียบร้อย
โดยเฉพาะในพื้นที่จัดงานพระราชพิธี
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมงานพระราชพิธีในกรุงเทพมหานคร
ได้เตรียมจุดถวายดอกไม้จันทร์
และพระเมรุมาตรจำลองในพื้นที่ต่างเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงความพร้อมด้านการจราจร

สามารถร่วมแสดงความอาลัยได้ในพื้นที่ของตัวเอง
ซึ่งกระทรวงมหาทัยได้จัดสร้างพระเมรุมาตรจำลอง
ไว้อีกจำนวน เจ็ดสิบหก แห่งทั่วประเทศ
และจุดถวายดอกไม้จันทร์รวม แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งค่ะ